มาอยู่ที่ปัญหายอดฮิตแก้ไขยาก

ถูกต้องค่ะภาษาพื้นบ้านค่ะ

อันนี้เกิดขึ้นกับน้องนักเรียนคนหนึ่งเขาเรียนออนไลน์อยู่

เพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยด่ากันไม่หยุดเลย
สุดท้ายทนไม่ไหวน้องตะโกนออกไปดังๆคำเดียว

หลังจากนั้นค่ะเกิดคลิปนี้ขึ้นมาค่ะ

คุณแก้ปัญหาตัวเองก่อนไหม

ของขึ้นเลยสวนออกมาไฟแลบแบบนี้เลยนะคะ
พลังเสียงภาษาที่ใช้
ทำให้เจ้าของบ้านเจ้าของคลิปนี้
พ่ายแพ้ไปยังช่วยไม่ได้จริง

ติดกันเลยแทนที่เตือนแล้วเสียงจะเบาลงกลับ
ยิ่งดังขึ้นอีกอะนะคะคนถ่ายคลิปเป็นนักเรียนต้องเรียนออนไลน์อยู่บ้าน
เขาน้องทนฟังเสียงดังของเพื่อนบ้านทั้งวันทั้งคืนนะคะ จนก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
ทนไม่ไหวก็เลยตะโกนร้องออกไปโอ๊ย ไม่รู้จะพูดอะไรอะเนาะอึด
หน้า ดังคำเดียวเท่านั้นเองค่ะ
หลังจากนั้นเสียงด่าก็ตะโกนออกมาอย่างที่เห็นในคลิปแบบนี้เลยนะคะ

ไปดูชาวเน็ตกันหน่อยเขาแนะนำยังไงอะ
แนะนำบอกว่าสังคมตึกแถวเจอเพื่อนบ้าน
เห็นแก่ตัวอะไรแบบนี้แก้ไขยาก
พูดเองมีแต่ทะเลาะกันอันนี้ในอันนี้ในคอมเมนต์นะ
เขาเขียนไว้แบบนี้นะพูดเองเนี่ยมีแต่จะทะเลาะกัน
ลองให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบดูไหม
ทั้งตำรวจหรือฝ่ายปกครองเนี่ยจัดการตามกฎหมายให้จะดีกว่า
เพราะว่ารักษณะแบบนี้เข้าข่ายก่อความเดือดร้อนรำคาญ

ถ้าเกิดต้องดูทีวีอยู่วันหลังให้เขาเสียงดังไปแล้วอัดคลิปไว้

แล้วเอาคลิปนี้ไปให้กับเจ้าหน้าที่เขาดูให้เขามาตรวจสอบ
เพื่อที่จะได้แก้ปัญหากันต่อเนอะ